ตอนนี้หลายคนอาจจะสงสัยนะคะว่า เอ๊ะ มิ้นจะพาทุกคนไปไหน
จะพาทุกคนไปดูสวรรค์ของพ่อค้าแม่ค้าออนไลน์ค่ะ
คือต้องบอกก่อนว่า เวลาแบบใครอยากเริ่มทำธุรกิจใช่ไหม
เขาก็จะบอกว่าเออขายของออนไลน์สิค้าขายสิ
มันเป็นธุรกิจที่ทำได้ง่ายที่สุด
ซึ่งจริงแต่ว่าในความง่ายนั้นมันมีสิ่งหนึ่งที่ยากมากๆอยู่
แล้วก็เป็นปัญหาโลกแตกของพ่อค้าแม่ค้าหลาย ๆ คน

เพราะฉะนั้นวันนี้จะพามาดูคลังสินค้าของพวกร้านขายของออนไลน์ พวกช็อปออนไลน์
เราอะเป็นปลายทางคือคนซื้อใช่ไหม
เราก็จะเป็นแบบเออเราก็แค่สั่งแล้วก็รอเขาส่งมา
แต่ไอ้ระหว่างการดำเนินทางตรงนั้นน่ะเขาทำกันยังไง
นี่เลยค่ะ โกดังทั้งหลายแหล่
ประเด็นคือโกดังไหนจ้า
ใหญ่มากแม่นึกว่าอยู่สุวรรณภูมิ

วัสดีครับ สวัสดีครับ นี่คือผู้ชายที่เราพามาหานะคะ

นี่มาทำงานแต่เช้าเหมือนกันนะคะเนี่ย

คือต้องบอกก่อนเรารู้สึกว่าจริง ๆ แล้วคลังสินค้าคนไทยรู้จักแหละ
เราเคยได้ยินแหละว่าเออคลังสินค้าก็คือสถานที่ที่แบบสต็อกของสต็อกของเนาะ
แต่คลังสินค้าออนไลน์นี่มันคือยังไงนะ
การทำงานแบบคลังสินค้าออนไลน์คือคือการทำเพื่อจากเดิมทีเอาของไปส่งตามสาขา
อันนี้คือเอาของไปส่งถึงปลายมือผู้รับที่บ้าน
มันมายังไงอะความคิดเนี้ย มัน
มันมาเกิดอยู่สองเรื่องฮะที่ที่เราทำเมื่อก่อนครับ
อย่างแรกคือเราขายของออนไลน์อยู่แล้วนะครับ อ่า

ขายจิวเวลรี่ครับ ขายแบบแหวนพลอยอะไรเงี้ย
ช่วงนั้นก็ขายดีนะครับก็ก็ขายดีอยู่ช่วงเวลาหนึ่ง
แต่ว่าไปไปมาเนี่ยคือถึงจุดๆหนึ่งเราก็เราก็ค่อนข้างติด
พอมันเริ่มมีออเดอร์เยอะเนี่ยเราเริ่มจัดการไม่ทัน
เหมือนเราขาดระบบจัดการที่ดีรวมถึงขาดขนส่งหรือคนช่วยงานด้านคลังที่ดี
อันที่สองคือจริงๆธุรกิจที่บ้านทำเรื่องคลังสินค้าอยู่แล้วครับ
เพราะเรามีคลังอยู่แล้วมีรายได้อยู่ประมาณหนึ่งเนี่ย
แต่จุดจุดหนึ่งเนี่ยเหมือนรายได้หายไปเกือบครึ่ง
โอ้ เพราะว่าคลังมันเยอะอะมันล้นตลาดแล้วมันก็ ตัดราคากันเงี้ย อืม อืม
ตอนนั้นเรามาทำเนี่ยเราก็เริ่มคิดว่าทำยังไงให้เราช่วยเขาขายคลังได้หมด
งั้นเราไปขายคนตัวเล็กๆไหม
เราก็ได้อย่างแรกคือเราเคยขายออนไลน์มาแล้ว อย่างสองคือเรามีคลังว่างพอดี

ก็เลยแบบลองดูว่าเราจะสามารถทำคางแบบนี้มาช่วยแพ็คของส่งของให้คนรายย่อยได้หรือเปล่า

เอ่อจริงๆผมว่ามันมีจุดเปลี่ยนหลัก
จุดหนึ่งอะคือคือ ตอนเราอยู่ปีสี่ครับอืม

ซึ่งไอ้เลี้ยงเสียข้าวสุกเนี่ยโอ้โหเราฟังตอนนั้นเราขนลุกมากเราโกรธมากเพราะว่า

หมาให้กินข้าวมันยังเฝ้าบ้านได้ไง

กำมือแน่นวิ่งเข้าห้องน้ำแบบอยากต่อยอะ
แต่ว่า สุดท้ายเราก็ต่อยพื้นต่อยตัวเองเพราะว่า เออ

เรานั่งไล่ดูแบบตั้งแต่ตอนกลางคืนจนถึงเช้า

ต้อง เอาชนะเขาเหมือนกันอะไรเงี้ยครับ
มันจะมีประโยคนึงอีกเหมือนกันที่หลายคนพูดกันเสมอๆเลยว่า
ใช่สิ ก็มีต้นทุนดีนี่ อืม
กับคนที่แบบเริ่มมาจากศูนย์เลยอะ

ต้องยอมรับว่าคือโอกาสสำเร็จเยอะกว่า

แล้วผมว่าคนเรานอกจากโอกาสที่มีอะไร

แต่ถามว่ามันเป็นจุดตัดเลยไหมว่า

เพราะว่าหลายคนที่เขาไม่มีเนี่ย

อันนี้คือการดำเนินงานทั้งหมดเนาะ
เข้าไป ดูได้ไหม เออ ใช่ครับได้เลยครับ ไป

แล้วพอเป็นคลังจริงๆแล้วเขาทำกันยังไง เฮ้ยกว้างเหมือนกันเนาะ อันนี้เดี๋ยวนะเมฆมีทใช่ครับ

แล้วมีรูปข้างๆนะฮะ มีข้างหน้าอันนึงนะครับ อืม อ๋

ทั้งหมดรวมกันพื้นที่ประมาณสักหมื่นกว่าๆอย่างเงี้ยครับ

ก่อนที่เราจะมาเช่าพ่อเราต้องหาลูกค้าก่อนใช่ปะ

ซึ่งเขาขายรองเท้าสมัยนั้นนะครับ

เริ่ม ใช่ใช่ คือ warehouse เนี่ยมันเป็นที่เก็บของ แต่จริงๆ แล้ว warehouse ไม่เคยควรเป็นที่เก็บของ
เป็นควรเป็นที่ทำให้คนขายของดีขึ้น
คลังสินค้าในตอนนี้ความคาดหวังคนคือ

คลังที่โล่งคือคลังที่ทำงานได้ดี

ที่โล่งๆเนี่ยหมายความว่าเราไม่ได้ไม่มีของ

แต่เขามาปุ๊บเราก็เตรียมตัวออกเป็นออเดอร์แล้วแพ็คออกส่ง
โกดังเก็บสินค้านั่นคือสิ่งที่พ่อผมทำมาตลอดที่ผ่านมา

สมัยนี้คือซื้อพอดีขายพอดีขายให้เร็ว
ซื้อมาร้อยขายได้ร้อยออกหมดแล้วซื้อเติมเรื่อยๆ
ไม่ได้มีแค่สต๊อกสินค้าแล้วก็คอยส่งสินค้า
แต่ว่าช่วยเขาบริหารหลังบ้านตรงนี้ด้วยไหม?

เราก็จะสามารถให้เขาเห็นได้ว่าเขาควรขายรูปแบบไหนในที่ช่องทางไหน
เป็นการช่วยให้เขาคิดวิธีการขายได้ดีขึ้น
ครับอย่างที่สองก็คือว่า อ่าสอง
ก็คือ ว่าทำยังไงให้เก็บของได้แบบพอดี อ่า

ตัวไหนควรเก็บให้น้อยกว่านี้ ตัวไหนควรเก็บให้ เยอะกว่านี้ อืม
ฉะนั้นแล้วคือการขายของของของของการเติมของเนี่ย
จะทำให้เขาสามารถใช้เงินทุนได้พอดีพอเหมาะกับของที่ควรจะ ลงทุนอืม
แล้วก็อย่างที่ สาม คือเรื่องของกำไรขาดทุนนะครับผม
ฉะนั้นสินค้าแต่ละออเดอร์เนี่ยมันมีค่าการทำงานไม่เหมือนกัน

ทำยังไงให้แต่ละออเดอร์ที่ออกไปเนี่ยได้กำไรที่พอเหมาะ
เช่นเอาตัวนี้จับผสมตัวนี้ไหมหรือว่าเอาตัวนี้ทำโปรโมชั่นตัวนั้นไหม
หรือว่าตัวนี้หนักเกินไปไม่ควรขายออนไลน์เลิก
คิดภาพคือเราเป็นทีมโลจิสติก

คือมันดีมากเลยนะคือถ้า อย่างนั้นคือเหมือนกับว่าเป็นทีมภายในอะ
เราจะตัวเบามากเอา จริงๆเหมือนเราแค่ลงเงินอะใช่ครับ

สต็อก ของบัญชีหรืออะไรพวก นี้มันไม่ใช่เออเออเออ

แล้วก็ช่วยให้คนที่เขามีความคิดสร้างสรรค์

มีคนทำคลังเท่าไหร่ก็ไม่พอกับคนขายของอยู่ดี
ครับ แล้ว ก็ อ๋อ เพราะฉะนั้น ก็คือแบ่งๆกันไปอย่างเงี้ยเหรอ?
ใช่เราแค่ดูแลลูกค้าที่เรามีอยู่ให้ดีที่สุด

มากกว่าไปแย่งลูกค้าเยอะมาให้อยู่กับเราที่เดียว

เรื่องแรกคือเราค่อนข้างยืดหยุ่นและ customize มากๆนะครับ อืม

รวมถึงการแบบใส่โน้ตวันเกิด

ใช่คือมันทำเพราะเราคิดว่าเราต้องดูแลสินค้าเหมือนกับเจ้าของดูแลเอง
เฮ้ยทำไม ใจดีขนาด เนี้ย เราต้องดูแล ขนาดนั้น เพราะว่าเราช่วยลูกค้า
ก็คือเจ้าของร้านขายของดีขึ้นเราไม่ได้ช่วย ให้ให้แค่เขาเก็บของกับเราได้ดี เออ
อย่างที่สองคือเรื่องของระบบนะฮะคือระบบเราเนี่ยค่อนข้างเชื่อมต่อได้ค่อนข้างกว้างนะครับ ค่ะอืม
ฉะนั้นแล้วเอ่อเราต้องการให้ลูกค้าเนี่ยเก็บของกับเราที่เดียวจบ
เก็บของที่เดียวเนี่ยขายได้หลายช่องทาง

ใช่ ฉะนั้นแล้วเอ่อการทำให้คนตัวเล็กสามารถมีศักยภาพเทียบทัดคนตัวใหญ่
เป็นหนึ่งในสิ่งที่เราสนใจเป็นหลักนะครับ

เที่ยวตั้งแต่ปีหนึ่งปีสองปีสามติดเกมเล่นเกมพ่อด่า
อะไรอะอะไรทำให้อยู่ถึงตรงนี้ได้

สิ่งหนึ่งที่ที่กลัวที่สุดในในชีวิตอะ

เสียใจได้แต่เสียดายไม่ได้อ่ะเออ

แต่หลายคนจะกลัวเพราะต้องเอ้ยจะไปวิ่ง ไปข้างหน้าเนี่ย มันเสี่ยง

ไม่งั้นมันเหมือนไปตายเอาดาบหน้าอย่างเงี้ย ต้องมีตัวช่วยนะ

เราอยากถามคำถามสุดท้ายแหละคือ
สิ่งที่ที่เมฆคอยบอกตัวเองในทุกๆวัน
และสิ่งที่เมฆคอยบอกคนในองค์กร

กลัวล้มก็จะไม่โตสักทีครับ
ฉะนั้นแล้วล้มล้มแล้วเรียนรู้

สุดท้ายแล้วจะถูกบังคับให้ลุกเองนะครับ

เตียงที่คุณนอนอยู่มันจะหายไปมันจะร่วงไป

ไม่มีเหตุผลอะไรที่เราจะไม่ลองวิ่งไปข้างหน้าวันนี้ครับ

สุดท้ายแล้วคุณถูกบังคับให้ทำในวันหลัง
คุณก็ตายอยู่ดี